คุณผู้ชมครับตำรวจจับกลุ่มเซเลปเก๊ ไปลวงไปนัดผู้หญิงเข้ามานะครับ
นัดผ่านอะไรอะนัดผ่านแอปหาคู่ครับ
แล้วก็ไปมีสัมพันธ์กันแล้วยังออกอุบายขโมยรถของผู้หญิงที่มากับเขานะครับ

หยุดหยุด หยุด
เราชื่ออะไร ฮะ ผมอนุรักษ์ครับ อนุรักษ์ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะ
มีบัตรประชาชนไหม เมื่อกี้เราบอกเราชื่ออะไร ไม่มีครับ

โกหกใช่ไหม ใช่ เออ

ถามเข้มเลยชุดสืบสวนตำรวจนครบาลไปจับนาย
พีรพัฒน์อายุยี่สิบหกปีหน้าร้านสินค้าชื่อดัง

ตอนนั้นมีผู้หญิงนะครับที่เป็นคนคบหารายล่าสุดของผู้ต้องหา
ยืนตะลึงอยู่เลยครับคุณผู้ชม
สืบเนื่องจากตำรวจรับแจ้งจากผู้เสียหายเป็นผู้หญิงหลายราย
ว่าถูกผู้ชายนะครับบอกเป็นเซเลปมีโปรไฟล์เป็นไฮโซนะครับนี่ฮะ
ขับรถหรูรู้จักการผ่านแอปหาคู่มาทำความรู้จัก
ก็ไว้ใจก็เห็นรูปลักษณ์เห็นฐานะนะครับผ่านโซเชียลมีเดียใช่ไหม
ก็เลยขับรถไปไปหาไปเจอกันแล้วก็นะครับเปิดห้องพักมีความสัมพันธ์กัน
แต่ตื่นเช้ามาเพราะว่ารถของเธอหายครับก็เลยนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจสนโคคราม
ตำรวจพบว่าผู้ก่อเหตุนะครับเป็นมิจฉาชีพประวัติโชคโชน
เหยื่อผ่านแอปหาคู่นี่แหละแต่งรูปให้ดูดีเชียวนะครับ
ลงรูปถ่ายคู่กับรถหรูของคนอื่น
เมื่อผู้หญิงเชื่อก็นัดมามีความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็จะกวาดทรัพย์สินมีค่าโดยเฉพาะรถยนต์
สำหรับนายพีรพัฒน์นะครับมีชื่อเล่นที่ใช้ในการก่อเหตุหลายชื่อเลย
ที่ยังไม่ถูกจับกลุ่มอีกเจ็ดคดีตำรวจอายัดไว้ดำเนินคดีทั้งหมดแล้ว
นายพิรพัฒน์รับบอกว่าเปลี่ยนชื่อเยอะเพราะชอบมีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด
เริ่มก่อเหตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากมีรุ่นพี่เนี่ยนะครับเป็นคนขายรถมือสองแนะนำนะครับ
ให้หารถส่งขายประเทศเพื่อนบ้านสิก็เลยใช้รถของผู้หญิงที่มามีความสัมพันธ์กันเนี่ย
ไปขายต่อแม่ นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยนะครับ คือเขาบอกเขาอยากเป็นเซเลบเพราะว่า
ผู้หญิงชอบคนหล่อไงรวยนะครับชอบหรูในจำนวนนี้คุณผู้ชมมีลูกของตลกดังรวมอยู่ด้วยที่โดนหลอก
คดีนี้ตำรวจแยกเป็นสองส่วนนะครับคือคดีหลอกลวงออนไลน์ลักทรัพย์สิน
และคดีโจรกรรมรถยนต์อย่างไรก็ตามนะครับได้ส่งตัวนายพีรพัฒน์ดำเนินคดี
แล้วก็แจ้งผู้เสียหายรายอื่นให้มาชี้ตัวเพิ่มครับ